เอาไปดูข่าวนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คือเขาบอกว่าประชาชนเขาบอกนะไม่รู้หน่วยงานไหนคุณวรพร
เอาของเอาอุปกรณ์มาวางเต็มถนนเลยแล้วไม่มีสัญญาณบอก
ล่วงหน้ามีกลวยอันเล็กเนี่ยไปวางไว้ ก็ชนกันเละสิฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง ห้าคัน โอ้กี่คันคะเนี่ย
วราพรข้างหลัง โอ้โห คันหน้าบอกรอดไปนิดเดียว นี่แหละครับเป็นทางหลวงสี่เลนหน่วยงานไหนไม่รู้มาทำงาน แล้วก็ไม่ได้ตั้งป้ายเตือนล่วงหน้านะครับ ค่ะ
มีกลวยอันเล็กๆ มากั้นปิดถนนเลนขวาเอาไว้คุณวราพร คันนี้เบรกทันนะฮะฟอร์จูเนอร์ใหม่เอี่ยมนี้ก็ชะลอได้แต่ ค่ะ
ปรากฏว่าข้างหลัง คือมันเป็นเส้นที่กำลังทำความเร็วด้วยอะค่ะ แล้วมา เจอกระทันหันแบบนี้ไม่ทันแน่นอนนะคะคันข้างหลังเขาไม่รู้ สาเหตุ ใช่ ครับ ฮะ คนที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่า
เกียร์เคียวเอโซนะครับเอามาโพสต์ไว้ระบุว่า
จะปิดเลนแต่ไม่เว้นระยะตั้งกลวยให้ไกลหน่อยเดือดร้อนคนอื่นหมด
ดีนะไม่ถึงรถเขาคันหลังซวยไปประมาณห้าคัน
ผมขอโทษนะครับผมอ่านตามโพสต์นะฮะ
ทีมข่าวได้โทรไปคุยกับเจ้าของคลิปคุณอดิษรเขียวอ่อนเล่าบอกว่า
โอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับเขาเนี่ยเอารถอีกคันไปเคลม
ที่ศูนย์แถวลาดกระบังแล้วก็ขับรถอีกคันกำลังจะกลับ
นครสวรรค์พอมาถึงจุดเกิดเหตุแถวหน้านิคมไฮเทคบางปะอินครับ
จู่รถคันหน้าเบรกเขาก็เบรกสิครับกล้องหลังบันทึกภาพไว้ได้เลย
ข้างหลังชนกันห้าคันรวดมีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนนะครับ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วส่วนสาเหตุที่ทำให้รถชนกัน
กล้องหน้ารถก็บันทึกไว้ได้อะคุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
คือหน่วยงานไหนไม่รู้นะเอารถมาเอาอุปกรณ์มา
มาจอดเลนขวาสุดที่เป็นเลนทำความเร็วแบบที่คุณวราพรบอกอะ
แล้วเอากลวยนะครับ กลวยเล็กมาตั้งเอาไว้แค่นี้
คือมันต้องเตือนไกลหน่อยเพราะว่าโอ้โหเป็นถนนทางหลวงนะฮะ
เขาใช้ความเร็วกันเลนขวาสุดด้วยนะครับเคราะห์ดีนะที่เจ้าของกล้องเขาบอก